ไปดูเรื่องราวบนท้องถนนที่สยองมากนะฮะมีผู้ชาย
สองคนขับมอเตอร์ไซค์ตามตามกัน คันแรกเขาทำไอ้ที่ อ่า
เก็บของคันหลังขับตามไปนึกว่าคันหน้าเบรก
เพราะว่าต้องการจะกวน จอดลงไปชกต่อยกัน
คันหลังเขากำกุญแจรถที่มันแหลมนะฮะ
ชกต่อยไปที่ศีรษะของคันหน้า
แล้วกุญแจมันเจาะที่ขมับขวาทะลุกระโหล

เนี่ยฮะคุณผู้ชมดูภาพกุญแจดิ

แล้วอีกนิดนึงคือสักประมาณสองมิลมันถึงเนื้อสมองแล้ว
ถ้าโดนสมองไม่รอดแน่นะครับ
พร้อมข้อความก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
น้องคนเจ็บเขาขับมาตามปกติแล้วก็ทำของหล่นก็เลยเบรกแล้วลงไปเก็บของ
แต่คันหลังไม่พอใจหาว่าขับรถกวนนะ
น้องคนเจ็บยกมือไหว้แล้วแต่คันหลังไม่พอใจ
เข้าไปทำร้ายใช้กุญแจรถต่อยที่หัว

กุญแจรถมันก็ฝังอยู่ที่ศีรษะ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัย

หลังโพสต์นี้ถูกแชร์ไปคนก็ไปวิจารณ์เยอะว่า
โอ้โหแบบนี้มันเหมือนตั้งใจฆ่ากันชัดนะฮะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบห้ากรกฎาคม
ในซอยเรวดีถนนติวานนท์จังหวัดนนทบุรี
คนเจ็บคือนายกิติพลงามเชื้ออายุสิบแปดปี

เป็นเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

แค่ขี่รถตามกันไป

คนเจ็บเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ส่งของ

เขาก็เลยต้องเบรกกระทันหันเพื่อลงไปเก็บของ
แต่คันหลังที่ขับตามไปคือนุ่มขับ

เหมือนจะชนอะไรอย่างเงี้นะตั้งใจเบรกให้ชน

กุญแจรถเป็นอาวุธกำกุญแจ
แล้วก็ต่อยไปที่ศีรษะของคนเจ็บ

หากุญแจของตัวเองหาไม่เจอ

แล้วบอกว่าไอ้คนโดนต่อยเอาไปใช่ไหมมึงเอากุญแจกูคืนมานะมึงเอา
กุญแจกูไปเออเอาของกูคืนมาฝ่ายคนเจ็บก็บอกว่าเฮ้ย
ผมไม่ได้เอาไปผมไม่รู้เรื่องก็ต่อยกันอยู่เนี่ยไม่ได้เอา
กุญแจเข้าไปกระทั่งเอ๊ะคนเจ็บรู้สึกเจ็บที่หัวเอ๊ะ
ทำไมเจ็บคำคำดูอ้าวกุญแจของอีกฝ่ายนึงปักอยู่ที่หัว
เอาเข้าไปจริงด้วย ตอนแรกมันชาไงเออหลังก็เริ่มเจ็บ
พอคำดูอ้าว กุญแจปักอยู่คาหัวแบบนี้แล้วอีกฝ่ายไอ้คนต่อยเขาเนี่ย
บอกให้คนเจ็บอะดึงกุญแจออกมาคืนซะ ดึงออกมาไอ้คนเจ็บก็ไม่กล้าดึง
ก็มันเจ็บขนาดนั้นนะใครจะกล้าดึงกุญแจออกจากหัวตัวเองอะ
คือก่อนที่จะบอกเขาให้ดึงคืนเนี่ยลองลองนึกก่อนที่เขาบอกว่า
กุญแจพี่ผมเอามาจริงครับมันปักอยู่ที่หัวผม
บังคับให้เขาดึงออกจากศีรษะตัวเองแล้วมันคาอยู่ในกระโหลกอย่างนั้นนะ
เขาก็ไม่กล้าดึงสุดท้ายเขาก็ให้กู้ภัยมาช่วยแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
อาการสาหัสมากเพราะว่าผลการเอ็กซาเรย์คือตอนนี้ปลายแหลมของกุญแจมันทิ่มทะลุกระโหลกเข้าไป
ห่างจากสมองเพียงสองมิลลิเมตรเท่านั้นคาอยู่แบบนั้น
ตอนนี้คนเจ็บยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเพราะว่าถ้ามันถึงสมองก็ถึงตายได้เหมือนกัน
เรื่องนี้ตำรวจเขารับเป็นคดีแล้วส่วนความคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปว่าการเป็นอย่างไร
ค่ะนะครับน่ากลัวมากนะ น่ากลัวน่าหวาดเสียวมาก คุณผู้ชม